ครับวันนี้เรื่องของโผล่คอรมอเศรษฐาหนึ่งเนี่ยนะฮะ
มันก็มีการขยับขยื่นแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์กันอยู่บ้างนะฮะเรื่องความ
นิ่งหรือไม่นิ่งของรายชื่อตอนนี้ก็น่าจะสัก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อาจจะไม่เต็ม
ต้องรอดูว่าจะมี การพลิกโผล่จากที่คาดการณ์
ว่านำเสนอรายชื่อไปตรวจสอบคุณสมบัติบ้างหรือไม่อย่างไร
นี่เป็นมือกฎหมายของพักเพื่อไทยนะฮะ
ปรากฏอยู่ในโผล่คอลโมมาตลอด
จนกระทั่งเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาชื่อของคุณชูศักดิ์นี่หลุดโผล่นะฮะ

ถูกวางตัวไว้ว่าจะไปดูเรื่องของการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่

แล้วค่ำเมื่อวานเนี่ยชื่อที่มาแทนเนี่ยนะฮะ

คือชื่อของนายพิชิตชื่นบาน

ทนายความของตระกูลชินวัฒน์
ทำคดีให้กับตระกูลชินวัฒน์มาหลายคดี

แต่ชื่อไม่ได้มาเป็นรองนายกแทนคุณชูศักดิ์นะ

รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี

อ่าซึ่งก็จะมาดู

คุณพิชิตนี่เป็นสายตรงของตระกูลชินวัฒน์นะครับ
เป็นทนายความทำคดีสำคัญให้กับตระกูลชินวัฒน์
ตั้งแต่สมัยคุณทักษิณเป็นนายก
หรือว่าถูกปฏิวัติรัฐประหารในช่วงเวลานั้น
แล้วก็มีคดีหลายคดีอย่างเช่นที่ดินรัชดา
หรือสมัยคุณยิ่งรักคดีทุจริต
อันนี้ก็ทำให้กับคุณยิ่งลักษณ์นะครับ

คุณพิชิตก็เป็นสอสอเพื่อไทยมีบทบาทสำคัญในการผลักดันร่างกฎหมาย
นิรโทษกรรมฉบับสุดซอยนี่ก็มี นี่ฮะ โอ้โหตอนนั้นเรื่องใหญ่เลยนะ
วันนี้โอ้โหชื่อมาแรงตีคู่กับชื่อคุณสุธินคลังแสง
ตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเอาเอาคุณพิชิตก่อนนะ
เอาเป็นคุณพิชิตให้จบก่อน คุณสุทินเดี๋ยวค่อยว่ากันนะ
คุณพิชิตเนี่ยยังเป็นอดีตประธานที่ปรึกษากฎหมายภักดิ์ไทยรักษาชาตินะครับ
แต่ที่เป็นที่จดจำที่สุด คือตอนที่เป็นหัวหน้าทีมทนายความให้คุณทักษิณในการสู้ที่ดิอ่า
มีข่าวเรื่องการหิ้วถุงขนมใส่เงินสดสองล้านบาท อื
ไปมอบให้เจ้าหน้าที่ธุรการของสารดีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
ตอนนั้นถูกเรียกว่าคดีถุงขนมสองล้าน

ต่อมาศาลนะครับมีคำสั่งจำคุกคุณพิชิตเป็นเวลาหกเดือน
ไม่รอลงอาญาฐานละเมิดอำนาจศาล
สภาธนายความมีมติเสียงข้างมากเก้าต่อสามเสียง

คือลบชื่อออกจากทะเบียนผู้ประกอบวิชาชีพทนายความ
ทำให้ไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ทนายความเป็นเวลาห้าปี
แล้วแบบนี้คุณสมบัติจะผ่านเหรอคะพี่อุ๋ย
คือตอนนี้เนี่ยมันที่ถกเถียงกันนะฮะว่า
เอ๊ะคุณสมบัติได้ไหม

อย่างมาตราหนึ่งร้อยหกสิบของรัฐมนูลเกี่ยวกับรัฐมนตรี
ที่จะเป็นรัฐมนตรีเนี่ยเป็นนายกหรือเป็นรัฐมนตรีเนี่ย

วงเล็บเจ็ดคือต้องไม่ถูกสาร

ถ้าเอาตามแบบเต็มของวงเล็บเจ็ดนะ

ไม่เป็นผู้ต้องคำพิพากษาให้จำคุก
แม้คดีนั้นจะยังไม่ถึงที่ที่สุดนะฮะ
หรือมีการรอการลงโทษ
เว้นแต่ในความผิดอันได้กระทำโดยประมาท

หรือความผิดฐานหมินประมาท

ไม่เป็นผู้ต้องคำพิพากษาให้จำคุก
แม้คดีนั้นจะยังไม่ถึงที่สุด
หรือมีการรอการลงโทษ

แปลว่าถ้าคุณเคยถูกตัดสินให้จำคุก
แม้จะเป็นในศาลชั้นต้นหรือสารอุทธรณ์

การกระทำโดยประมาทหรือความผิดระหูโทษ

มันก็เลยอาจจะทำให้คุณพิชิตเนี่ย

รองนายกนายกรัฐมนตรีนะครับ

ท่านนายกให้สัมภาษณ์หลังประชุมกับสอสอของพักเพื่อไทยด้วยนะฮะ

คุณพิชิตเนี่ยอยู่กับพักเพื่อไทยมานานนะครับ
ส่วนคุณชูศักดิ์จะไปทำงานด้านอื่นนะฮะ

แต่อาจจะมีอะไรที่เซอร์ไพรส์เล็กน้อย

ส่วนเรื่องคุณสมบัติของคุณพิชิต
ที่เคยมีคดีเรื่องถุงขนมสองล้าน

ตอนนี้ได้มอบหมายให้เลขาธิการคอรมอลเนี่ย
ไปตรวจสอบอยู่เรื่องของข้อกฎหมายต่าง
แต่มั่นใจว่าฝ่ายกฎหมายของพักเพื่อไทย
น่าจะตรวจสอบมาดีแล้วระดับหนึ่ง
อีกนิดนึงแล้วเดี๋ยวจะมีอะไรแปลกใจให้ดูบ้างนะใจเย็นนิดนึงนะครับ จะไม่มีลายหลุดออกมาในลักษณะต่อว่าต่อขานกันอีกแล้วใช่ไหมคะ ไม่น่า
มีนะครับไม่น่ามีเพราะวันนี้ก็ทุกคนไปได้
ยิ้มแจ่มใสดีนะครับเมื่อกี้ก็ ทุกอย่าง
ไปด้วยดีนะผมว่าไม่น่ามีอะไรนะ
คุณครับ อย่างคุณพิชิตชื่นมานะคะเห็นบอกว่ามีประเด็นเรื่องของถุงขนมสมบัติตรงนี้จะเป็นสาย คุณสมบัติ ประเด็นเรื่องอะไรนะครับ

ซึ่ง มีการมองว่าไม่ใช่เป็นความผิดลหุโทษ นะครับ
เขาเป็นคนเขาไม่เป็นสายล่อฟ้า

บอกที่เคยถูกสารสั่งจำคุกหกเดือน
คดีเรื่องถุงขนมสองล้าน

เป็นกรณีละเมิดอำนาจศาล

ให้โอกาสบุคคลที่เข้าสู่ตำแหน่งรัฐมนตรีเนี่ย
ถ้าได้รับโทษจำคุกแต่พ้นโทษมาแล้วสิบปีเนี่ย

เนี่ยนะรัฐมนุนหกสิบก็ให้โอกาสได้
คือเอาเป็นว่าคุณพิชิตก็ยืนยันว่าตัวเองไม่ขัดคุณสมบัตินะฮะ ค่ะ